คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องเฝ้าระวังโควิดสิบเก้านะครับ

เหตุการณ์ที่ค้าขายของในตลาดนัดเนี่ย
อยากจะตั้งแผงขาแผงขาย
แต่ทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาห้าม

ที่ทำให้แม่ค้ารู้สึกว่าโอ้สองมาตรฐานหรือเปล่า

ให้ไปดูคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
แล้วพ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยคนในคนคลองร้อยเปล่า ไม่ใช่แล้วคนคลองร้อยเนี่ยลอตเตอรี่คนคลองร้อยเปล่า เขาก็มาขายกันหมดแล้วนี่เนี่ย ไอ้นี่มันไอ้นี่มันมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วพี่ แล้วหนูก็คนกอยฉิมแค่นี้เองหนูก็ไม่ได้ไปไหนด้วย ผมเข้าใจแต่นี้ว่ายังไม่ได้เปิดตลาดนัดทีครับเดี๋ยวเปิดก็มาขายได้ไม่หูไม่ห้ามหรอกผมก็เข้าใจ แล้วพี่ไล่พี่ก็ต้องไล่ให้หมดดิ
พ่อค้าที่ไม่ใช่คนคลองลอยจริง
นี่ฮะมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ
จริงคลิปนี้ความยาวเกือบสี่นาทีนะครับ
เจ๊ม้อยวีพลัสนำคลิปนี้มาแชร์ต่อ
แล้วบอกเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสอง กันยายน

ในพื้นที่บ้านคลองลอยอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคลีขัน
ที่เราได้ยินเสียงถกเสียงเถียงกันนะฮะ
เสียงถามหาถึงเหตุผลทำไมถึงไม่ให้ตั้งแผงขายตรงนี้
แล้วก็เสียงผู้ชายคือเสียงของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ในพื้นที่บ้านคลองลอยนะคุณนะ
ส่วนเสียงผู้หญิงนะฮะเป็นแม่ค้าขายปลานะครับ
ที่อาจจะเป็นคนนอกหมู่บ้านนอกชุมชน
คือเขาบอกว่าเขาอยู่เกาะยายฉิมแต่ว่าอยู่ที่อำเภอเดียวกันนั่นแหละ
คือนอกชุมชนหมู่บ้านนี้คนละหมู่กัน
แต่ว่าอยู่ในอำเภอเดียวกัน
แม่ค้าบอกขอเถอะอรุมอร่วยหน่อยได้ไหม
นี้หากินลำบากแล้วก็อยากมาตั้งแผงขาย
ในเมื่อเปิดตลาดนัดแล้วก็อยากกลับมาขายที่เดิม
แต่ทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านห้ามห้าม
แม่ค้าก็เลยทวงถามว่าถ้าจะทำแบบนี้
ต้องทำให้เท่าเทียมให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนู่น
พ่อค้าร้านนู้นพ่อค้าลอตเตอรี่แม่ค้าร้านนู้น
ก็มาจากต่างถิ่นทำไมไม่ห้าม
เรื่องนี้ยุติลงด้วยอะไรรู้ไหมฮะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้ทุกคนที่มาจากต่างถิ่น
ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าต่างถิ่นต่างหมู่บ้านเนี่ย

และบอกว่าอนุญาตให้เฉพาะพ่อค้าแม่ค้า

ในการขายในตลาดนัดคลองลอยแห่งนี้นะครับ
ทีนี้วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านคลองลอย

นี่ก็คือผู้ช่วยนพดลนาคอุดม
ผู้ช่วยเนี่ยก็ชี้แจงบอกว่าปกติเนี่ยตลาดนัดชุมชนบ้านคลองลอยเนี่ย

แต่ว่า สองสาม เดือนที่ผ่านมาปิดตลาดไป

จะเริ่มเปิดเมื่ออาทิตย์นี้แหละ
แต่อนุญาตให้เฉพาะคนในหมู่บ้าน
ที่ขายอยู่ประจำในหมู่บ้านเนี่ย
เอามาตั้งแผงขายในตลาดนัดเท่านั้น
เพราะถือว่าคนในหมู่บ้านพ่อค้าแม่ค้าในหมู่บ้านเนี่ย
ไม่ได้ออกนอกพื้นที่ ถูกต้องไหม
หรือไม่อนุญาตให้พ่อค้าแม่ค้าต่างถิ่นต่างหมู่บ้านเนี่ย
เข้ามาขายเลยเพราะกลัวจะเอาโควิดสิบเก้า

อันนี้ก็เป็นเหตุผลของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยบอกจริงนะไม่ได้อยากกีดกันคนนอกพื้นที่เลย
แต่ก็ต้องทำตามข้อตกลงของคณะกรรมการชุมชน
ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับแม่ค้าร้านขายของชำ

แล้วก็เป็นคนดูแลตลาดนัดด้วย
แม่ค้าคนนี้ก็คือนางอรพินพุทธิเอก
แม่ค้าคนนี้เขาก็อธิบายให้ฟังเหมือนกัน

ในการมาขายของตลาดนัดที่บ้านคลองลอย

ก็ต้องมีวิธีการในการเฝ้าระวังโควิดนะครับ

ไม่ใช่ว่าทางผู้นำจะจะ
อะไรสองมาตรฐานเอ่ยอะไรเอ่ยที่พูดกันไม่ไม่ใช่นะครับ
ซึ่งเป็นมติกรรมการหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับ

เนื่องจากว่าคลองลอยตอนนี้ก็กำลังระบาดอยู่นะครับ
ก็ฝากให้ ทางท่านแม่ค้านะครับก็เข้าใจด้วยนะครับ

ประจำหมายความว่าวันอาทิตย์ก็ขายที่นี่
วันอังคารก็ขายที่นี่วันพฤหัสก็ขายที่นี่
ทีนี้คนที่ว่าไประแวกอื่นเขายังไม่ให้มา
เพราะว่าเขาเอาแค่ว่าความจำเป็นเท่านั้น
ที่ว่าให้ผู้ผู้บริโภคได้กินกันแค่ว่านิดหน่อย
เท่านั้นอืมทีนี้พอเขามาเขาก็มาแบบเอาเรื่องเลยอะ
เขาไม่ฟังเหตุผลนะของเราอะ

ไปฟังฝั่งแม่ค้าที่เขาถ่ายคลิป
แล้วก็โตเถียงกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกันบ้างนะครับ
นั่นก็คือนางสุปรานีผุยรอดเป็นแม่ค้าขายปลา

ก็ชี้แจงกับสื่ออย่างเราเหมือนกัน
บอกว่าจริงแม่ค้าที่เป็นคนในหมู่บ้าน
ขายในวันนั้นมีแค่สี่เจ้าสี่ร้านเท่านั้นเองนะครับ
อกนั้นก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นคนนอกหมู่บ้าน
ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะทำไมคนอื่นถึงมาขายได้
แต่ทำไมพอเธอจะไปตั้งแผงปลา
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มาไล่เธอไม่ให้ตั้งแผงนะครับ
โดยปลาที่ซื้อก็รับมาจากสะพานปลา
ในพื้นที่อำเภอบางสะพานไม่ได้ไปรับมาจากที่อื่นเลย
และตัวเธอเองก็ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
ทำตามระเบียบทุกอย่างแต่ไม่เข้าใจ
เพราะว่าเขาสั่งปิดนะแต่เรารู้ว่าเขาเอื้อให้พวกที่ว่า
พวกพวกเขาขายกันอยู่ ก็คือไม่กี่ล้านอะ
น้องไม่ใช่อยากมีปัญหาเพราะว่าหากิน
นี่ลูกค้าบอกให้ขึ้นไปเราถึงได้ขึ้นไปไง
แล้ววันนั้นซื้อปลาไปก็คือไม่ได้ขาย
พอข้ามมาอีกวันก็คือปลามันอยู่ไม่ได้ที่ขาดทุนท้องแตก
ทีนี้เรื่องนี้นะครับก็อยู่ที่ในอำเภอบางสะพานแล้วคุณ
เขาบอกว่านายอำเภอรับทราบแล้ว
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทางอำเภอจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะฮะ

บอกว่าก็อยากให้ทางผู้นำชุมชนช่วยหน่อย
ถึงแม้เธอจะอยู่อำเภอเดียวกันแต่ว่าต่างหมู่บ้านเนี่ย
แต่ขอเถอะเวลามีตลาดนัดขอเข้ามาขายได้ไหม
จะตรวจสุขภาพตรวจวัดอุณหภูมิหรือมีมาตรการอื่นก็ได้
เพื่อให้เราทำมาหากินได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นมาตรการในชุมชนที่ต้องตกลงต้องคุยกันนะคะ